คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม

โอ้โหคึกคักกันใหญ่เลยเนี่ยหนึ่งหนุ่มสองหนึ่งหนุ่ม
สาวเนี่ย ชอบอะชอบเพลงนี้
เขาเวอร์ชันรีมิกซ์ด้วย

แรงกว่านี้ ขอแรงกว่านี้พี่เป้ เออเออ

อารมณ์แบบนี้แหละครับเพราะนี่คือ
สีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐมาแล้วค่ะ
แม่เจอทั้งสองท่านนะครับไม่อยากหยุดเลยครับ
ผมว่าอารมณ์มันนี้คลึกคลื้นยามเช้าๆแบบนี้วันจันทร์แบบนี้นะครับ
เต้นแบบนี้ยังไม่เท่ากับเต้นกับบุคคลต่อไปนี้ครับ
เขาเต้นแบบไหนเชิญชมได้เลยครับ
แม่แม่แม่แม่ท่าเต้นท่านี้นะครับผมให้ร้อย
กางเกงผมให้ร้านเลยล่ะครับ
คิดได้อย่างไรเนาะดูแต่งตัวสิครับ
เพลงพาไปหัวใจก็เบิกบานพี่น้องเด้อ
ว่าแต่ว่าเต้นเดี๋ยวไม่สนใจใคร
คุยกับเพื่อนบ้างก็ได้นะครับคุณพี่
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย
หลบหน่อยครับหลบหน่อยรถขบวนสุดท้ายมาแล้ว

แต่ที่เห็นรถคันนี้เป็นขวัญใจของชาวบ้าน
ผู้โดยสารจึงเต็มรถเลยครับ

ผมได้แต่กลิ่นทำไมหาเนื้อไม่เจอเลยครับ
ยามเช้าแบบนี้เรามาแต่งหน้าเค้กกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
อ้าวบรรจงแต่งแต่งแต่งเป็นรูปหัวใจ

็อกโกแลตโรยทำเป็นแผ่น
แผ่นลงไปใส่หลายสิ่งลงไป

อยากทำอะไรก็ใส่ใส่ลงไปครับ

แง้มได้ด้วยสวยงามจริงๆเลย
ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ